อีกหนึ่งเรื่องค่ะฮือฮาในหลากหลายแฟนเพจของไทย
เพจดังในโลกออนไลน์ก็มาแชร์กันนะคะ

เราไปทำอะไรเสียหายที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
คราวนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น
เป็นชายที่เป็นมิจฉาชีพนะคะ
ทำทีมาแกล้งเดินชนคนไทยทำจะทะเลาะวิวาทหาเรื่องนะคะ
แล้วก็เพื่อที่จะเอาเงินไปเรื่องนี้จะลงเอยยังไง

โอ้โห นี่ตะคอก รุนแรง เลยเขาพูดเลยบอกว่า คุณอรัชพรฟังออกไหม
จ่ายเงินมาเดี๋ยวนี้นะแล้วเป็นเสียงตะคอก

สุภาพไม่ได้ใช้ระดับภาษาธรรมดาด้วย

ไม่ใช่แค่เดินชนอย่างเดียวนะแล้วก็ไปเนี่ย
เหมือนไปล็อกแขนจับมือเขาไว้ไปขู่เขาด้วย
ใช่ค่ะแล้วคือตะคอกใส่เลยนะเสียงเมื่อสักครู่นี้
ใช่ และอย่างที่พี่มิวบอกไปนะคะ
คนไทยเราเก่งอยู่แล้วถ่ายคลิปก็เลยถ่ายแล้วมาเผยแพร่ต่อแบบนี้นะคะ

เดินทางท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
แล้วก็ถูกชายญี่ปุ่นไม่ประสงค์ดีเดินชน

นี่เมื่อสักครู่มีเตะด้วยนะนี่คือพยายามหาเรื่องเลยอะ
ใช่รุนแรงมากนะคะ
เที่ยวญี่ปุ่นกับไกด์เล็กจังค่ะ
โพสต์ไว้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ในภาพจะเห็นชายญี่ปุ่นสวมเสื้อสีขาว
เดินมาปะปนกับคนอื่นแล้วก็เดินชนคนไทย
เอะอะโวยวายอย่างที่คุณรัชพรบอก
ก็คือใช้ภาษาว่า ขู่กรรโชก
ใช่ค่ะ หาเรื่องทำร้ายร่างกายนะคะ
ทั้งที่ก็เอาเดินมาอยู่ดีๆอยู่ดีๆมาทำอย่างนี้ทำไม

ให้ระมัดระวังคนญี่ปุ่นแก๊งนี้ด้วยนะคะ
ถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็อย่าไปมีเรื่องด้วยอยากเด็ดขาด
ให้รีบแจ้งตำรวจนะคะ

เราเองนะคะจะกลายเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเขาทันที

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยชายในคลิปนี้
คนที่โดนกระทำเนี่ยนะคะเขาก็มีสติค่ะ
ก็จบลงที่ต่างคนต่างแจ้งความนะคะ
โชคดีที่ไก๊ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐาน

แล้วก็ถูกตำรวจญี่ปุ่นตรวจสอบดำเนินการต่อไปค่ะ

ก็มีแฟนเพจเข้ามาแสดงความเห็นกันอย่างมากมาย
ส่วนใหญ่ชมคนไทยที่เก็บอารมณ์ได้
ไม่ไปทะเลาะด้วยเพราะจะเสียเปรียบ
ขณะที่หลายคนก็บอกว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ควรให้ความรู้และคำแนะนำกับคนไทย
ที่จะเดินทางไปเที่ยวญี่ปุ่นเพื่อป้องกันปัญหา

บอกว่าอย่าเหมาร่วมเป็นพฤติกรรมรายบุคคลนะคะ
ไม่ควรเหมารวมว่าเนี่ยคนญี่ปุ่นทั้งหมดเป็นแบบนี้ ค่ะ

ตอนหลังก็ได้ลบคลิปภาพเหตุการณ์ออกไป
พร้อมกับให้เหตุผลว่าไม่อยากเป็นข่าวนะคะ
เพราะว่าต้องทำงานพาลูกค้าไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอยู่

ที่เอามาโพสต์เนี่ยแค่อยากจะเตือนคนไทย
ให้ระมัดระวังตัวเวลาไปเที่ยวต่างประเทศก็เท่านั้นเองค่ะ

จากนายกสมาคมมัคคุเทศอาชีพแห่งประเทศไทยนะคะ
นายวิโรธสิตะประเสริฐนันค่ะ
ก็บอกมาฝากถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ บอกว่ากรณีอาชีพมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ยยอมรับว่ามีทุกที่ในหลายประเทศ แต่ข้อสำคัญของการไปท่อง
ยวไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม อยากให้ตระหนักเรื่องความปลอดภัยเป็นหลักนะคะ อย่างเช่น เวลาไปเที่ยวที่คนหนาแน่นก็ต้องระวังกระเป๋า
หรือว่าถ้าเจอกรณีอย่างในคลิปอย่าตกใจค่ะ
ให้พยายามตั้งสติเพราะว่าเราเองรู้ตัวว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ให้แจ้งกับทางไกด์เป็นอันดับแรก
หรือให้แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะดีที่สุดนะคะ

เพราะว่ามีทั้งร้านอาหารร้านทาโกยากิ
มีสะพานชื่อดังที่เขาจะชอบเหมือนกับว่าหนุ่มเนี่ย

คืออยู่เป็นเส้นนั้นทั้งเส้นเลย
ที่ว่าไปกินปูขนสีแดง

เพราะว่าปกติไม่ค่อยได้เห็นแง่มุมนี้

ออกมาจากญี่ปุ่น จริงแล้วมันมีอยู่บ้าง

ญี่ปุ่นถามว่าเป็นประเทศที่น่าไปท่องเที่ยว

อาจกรรมเขาก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นไปที่ไหนก็ต้องระมัดระวัง

ถ้าเราเกิดบันดาลโทษะเกิดโต้กลับ

ตั้งสติหาตำรวจอย่างเดียวเลย

ไว้ใจคนญี่ปุ่นไว้ใจประเทศญี่ปุ่น

ไว้ใจจนเกินไปอาจจะเผลอได้จริง
แล้วอาชญากรรมมันก็เกิดขึ้นได้ในทุกพื้นที่

ไม่ใช่ไม่มี ตอนคุณไปเรียนแลกเปลี่ยนนี่

ไปฮิโรชิมาคือคือญี่ปุ่น

แต่คือเขาก็พูดกันนะคะว่าฮิโรชิมาก็ดี

เขาว่ากันมานะไม่เคยเจอกับตัวไม่เคยเจอเหมือนกันเพียงแต่ว่า
คือก็จะมีเรื่องของรายงานข่าวต่างทั้งเรื่องของการเก็บค่าที่

ส่วนใหญ่เนี่ยกลุ่มนี้เขาจะเป็นคนดูแล
เป็นคนเรียกว่า ใช่ เบื้องหลัง แต่ว่าไปเที่ยวไหนก็ต้องระมัดระวังแหละ
เพราะว่าทุกที่ก็อาจจะมีเหตุการณ์อะไรไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ
ใช่ค่ะคืออาจยกรรมมันเกิดขึ้นได้
ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดคุณภาพชีวิตดีที่สุด
ก็ไม่ได้แปลว่าเหตุอายกรรมจะเป็นศูนย์ไง
ค่ะเหมือนคราวก่อนเราเล่าถึงสวีเดน ใช่
ยังมีเหตุอุกอาจเกิดขึ้นกลางห้าง
ซึ่งสวีเดนเป็นประเทศที่โอ้โหคุณภาพชีวิตเขาดีติดอันดับท็อปเลยนะ